สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
นั่นไง วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยเนาะ มี นี่ ทำไม
คนก็พูดถึงห้าพันบาทกันหมดเลยสรุปแล้วนายกออกมาพูดแล้วว่าใจเย็น
เนื่องจากว่า ห้าพัน บาทตอนแรกบอก หก เดือน สักพักเหลือ สาม เดือน
ณบัตรนาวนายก็บอกว่าเราจ่ายกันแค่ได้แค่เดือนเดียว
เพราะเงินเราไม่พอแล้ว รอกู้ก่อน รอกู้ก่อน
ตอนนี้เราต้องรอผ่านทุกสิ่งทุกอย่างให้กู้กันไปก่อน
แล้วก็ แต่ตอนนี้แต่ละประเทศก็ขอกู้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดเลยนะ ก็

จำเป็นไงตอนนี้เพราะว่ามันกระทบหมดเศรษฐกิจพังทลาย
เพราะฉะนั้นนายกบอกเข้าใจไหมว่าประชาชนเดือดร้อน
นายกบอกเขาเข้าใจนั่นแหละเวลาคุณเดือดร้อนนายกก็เดือดร้อน
เขาบอกประชาชนร้อนใจเดือดร้อนนายกก็ร้อนใจมากกว่า
วันนี้ที่จริงนายกเขาแถลงเพราะว่าวันนี้มีการประชุมคอรมอลถูกต้องไหมฮะ

วันนี้อีกคนอีกวันนี้อีกแปดแสนคน
แต่แน่นอนว่าตอนแรกที่พวกเราคิดว่า ห้าพัน บาท
ตอนแรกหกเดือนใช่ไหมฮะที่เรานำเสนอกันไปว่า
ตอนแรกสามแล้วเป็นหก สามเป็นหกหกเป็น
สามแต่หน้าบัตรนาวเหลือหนึ่ง
คือจบแล้วที่ได้คนละหนึ่งละหนึ่งละหนึ่งหมด
แต่ว่าวันที่ยี่สิบเนี่ยก็คือจะมีการเรียกว่าไปเก็บตกอีกทีหนึ่ง
ก็คือเป็นปุ่มทบที่อุทธรณ์อุทธรณ์
ทบทวนสิทธิ์ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งไปประท้วงประท้วงกัน

สิบห้า สิบห้าอีกห้าวันเนี่ยคุณจะได้มีโอกาสลงเหมือนแบบว่าทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับเขาก็มั่นใจว่าคนก็ถามอ้าวอีระบบ เอ ไอ
ใจได้แล้วจริงเหรอว่ามันคัดกองอย่างบางคนเป็นคนขับรถแท็กซี่ไปบอกเขาเป็นเกษตรกรหรืออะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาก็บอกว่าทางกระทรวงการค้าบอกเฮ้ยมันตรวจสอบได้จริง
มันค่อนข้างจะมั่นใจประชาชนก็ถามอีก
บางคนถ้าเราเห็นเนี่ยคือมันลำบากมากพี่หนุ่ม
คือวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับทางท่าน ลวรนแสงสนิท
คือท่านผอของคลังเนี่ยท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ระบบของของคลังเองเนี่ยมันมันวิ่งอย่างนี้
สมมุติว่าพี่เหมียวเนี่ยนะฮะตอนนี้ขับแท็กซี่ใช่ไหม
พี่เหมียวลงชื่อไป นะในในในในเว็บเออในในในที่สมัคร นะฮะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าห้าพันเนี่ยพี่เข้าไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ตัวของพี่เนี่ยชื่อของพี่เนี่ยมันจะถูกยิงไปที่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

เยอะมากเยอะพี่อันนี้คือคนที่ออกมาร้องเรียนเยอะมากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
นายกเขาออกบอกว่าเอาจริงเนี่ยห้าพันบาทมันอาจจะเป็นความหวังของอีกแบบว่า
เกินเกินกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยอะพี่มันเป็นความหวังถ้าสมมุติเราจะพูดจริงๆแบบว่า
โดยรวมมันเป็นความหวังของคนครึ่งประเทศเลยล่ะนะฮะนายกเขาบอก
การเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยรัฐบาลใช้งบกลาง ห้าหมื่น ล้านจ่าย เก้า ล้านคน
ล้านคนแต่ยอมรับนะตอนนี้นายกเขาบอกว่าทุกคนทำใจหน่อยนะ
ว่าเขาจ่ายได้แค่เดือนเดียวแล้วคนนี้เราจะต้องไปลุ้นอะไร
อันนี้ยังต้องใช้คำว่าลุ้นอยู่นะแองจี้เราจะต้องใช้ต้องรอลุ้นพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
แล้วก็จะเจียดงบในแต่ละกระทรวงอีกหนึ่งแสนล้านบาทนะฮะ
คาดว่าจะผ่านขั้นตอนเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายน
เพราะฉะนั้นพฤษภาคุณก็ยังไม่ได้นะหมายถึงว่ากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้า
ตาม ตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือมิถุนายนประมาณกลางหรือปลายปลายมิถุนายน
นายกเขาบอกเลยครับว่ารัฐบาลเนี่ยถามว่าเป็นห่วงเขาเป็นห่วงนะ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกอาชีพที่ได้รับผลกระทบ
แต่เรามีแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบเนี่ย
ประเทศไทยของเรามีเจ็ดสิบกว่าล้านคนถูกต้องไหมฮะ
เรามีแรงงานทั้งในระบบและนอกระบบเนี่ย

มีแรงงานอิสระเก้าล้านคน
แรงงานในระบบประกันสังคมอีกสิบเอ็ดล้านคน
เกษตรกรอีกสิบเจ็ดล้านคน
เรายังไม่เห็นนโยบายที่จะช่วยเกษตรกร
เมื่อวานนี้เป็นวันวัดที่เรารอลุ้นว่าสรุปแล้วเนี่ย

เขาจะถูกแยกมาอีกประเภทหนึ่ง
ก็คือจะไม่มีการมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานที่อยู่นอกระบบ
ถ้าเกิดแรงงานในระบบเนี่ยจะไปอยู่ที่กระทรวงแรงงาน

ถ้าเกิดว่าต้องการจะมาลงในเรื่องของการที่เป็นแรงงานนอกระบบอันนี้ไม่ได้

เขาจะถูกจัดประเภทอีกประเภทหนึ่งซึ่งตอนนี้ให้รออยู่
ก็รออยู่คือเมื่อวานนี้ความจริงแล้วเกษตรกรทั่วประเทศไทยรอลุ้น
รอลุ้นอะไรทุกวันอังคารเป็นวันที่มีการประชุมคอรมอ
แต่ก็ยังไม่มีการพูดถึงเกษตรกรถูกต้องไหมพี่
ณวันนี้โอเคอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือประกันสังคม
ตอนแรกประกันสังคมจะได้คนละเจ็ดสิบเจ็ดพันห้าร้อยบาท
รู้สึกจะมีการเพิ่มเติมเป็น แปดพัน กว่าบาทแล้วเหมือนกันนะพี่หนุ่ม ใช่ คือจากเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
จากปกติแล้วเนี่ยจะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ต่อให้คุณมีเงินหนึ่งแสนเอาเป็นรับเงินเดือนมาหนึ่งแสนบาท
แต่สุดท้ายเนี่ยในระบบของประกันสังคมเนี่ยเขาจ่ายคุณแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทติดเพดาน

เพราะฉะนั้นจ่ายแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย ก่อนหน้านี้
ทีนี้ก็มีคนไปพูดบอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้ฉันน่ะจ่ายเงินค่าประกันสังคมตลอดเวลา
แต่เงินเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันทำงานได้เงินเดือนแค่หมื่นนึง
หรือแค่แปดพันบาทฉันที่เขาได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉันได้แค่สี่พันบาทเองสิ

เพราะฉะนั้นฐานที่จะได้รับจากประกันสังคมเนี่ย
มันก็จะไปน้อยกว่าการที่คลังนั้นจ่ายห้า

เขาก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาตรงนี้ว่า
กูจ่ายเงินค่าประกันสังคมนะ
แล้วกูจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน

แล้วนั่งจ่ายกับคนที่อยู่และเป็นแรงงานนอกระบบ

เขาก็เลยมีการปรับว่าตอนนี้น่าจะเป็น
แต่แน่นอนว่ารายได้ของคุณจะต้องไม่เกินเจ็ดแสนกว่าบาทต่อปี

คือณวันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย
ก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแต่เขาตีแค่หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ

กว่าบาทแปดพันนิดแปดพัน

ในขณะเดียวกันเกษตรกรเรายังไม่เห็น
นะฮะที่เมื่อกี้เราพูดกันแปดพันกว่าบาทนั่นคืออะไร

เพราะส่งประกันสังคมมาสิบยี่สิบปีเนี่ยมีนะฮะอะอย่างมดดำไม่รู้ แต่คุณยังมีงานทำอยู่ไง

คุณก็อาจจะแบบไม่ต้อง ไม่มีผลกระทบ ซึ่งถ้าเกิด ใครที่ยัง
คือนายจ้างยังจ้างอยู่ก็ไม่ได้ตรงนี้ถูกไหม

คือมันต้องมีต้องมียืนยันนะว่าได้รับผลกระทบจริง
ว่าวันนี้ถูกแบบพักงานหรือว่าปิดร้านหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่ามีประกันสังคมประกันสังคมก็จะเข้ามาดูแลตรงนี้ให้
ขณะเดียวกันประกันสังคมของประเทศไทยของเราเนี่ยมีสิบเอ็ดล้านคนนะพี่
ในขณะเดียวกันนายกก็ฝากบอกประชาชนอย่างนี้
ผมเห็นใจและสงสารผมร้อนใจมากกว่าท่าน
คณะกรรมการที่กำกับดูแลและติดตามได้
บูรณาการข้อมูลตรวจสอบการเยียวยาเพื่อให้ทั่วถึง
แต่ต้องยอมรับความจริงว่าเงินที่รัฐบาลจะนำมาเยียวยานั้น
มาจากงบกลางจำนวนห้าหมื่นล้านบาท
เดิมจะเยียวยาแค่สามล้านคน
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าโอเคละเขาจะช่วยแค่สามล้านคนใช่
รัฐบาลพูดอย่างนั้นจริงแต่ในขณะเดียวกันนะ

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะฮะ
ก็เหลือเอาง่ายว่าตอนนี้เนื่องจาก
เมื่อคนมาลงทะเบียนมันเยอะมหาศาล
มันยี่สิบกว่าล้านคนอะ ยี่สิบสี่ล้านคน ยี่สิบสี่ล้าน
สี่จุดห้า เมื่อมีคนมาลงทะเบียนจากยี่สิบสี่ล้านเกือบยี่สิบห้าล้านใช่มั้ง
นะฮะ มันจะเหลือแค่เก้าล้านคน
ล้านคนที่ได้รับการเยียวยาแน่นอน
เพราะฉะนั้นจากที่เคยบอกเอาแค่สามล้านมันเป็นเก้าล้าน
ก็เหลือแค่คนละหนึ่งเดือน
ทำให้รัฐบาลเนี่ยเอาจริงว่าเงินในคลังของเราเนี่ย
มีการเยียวยาได้เพียงแค่หนึ่งเดือน
แล้วก็รับรองว่าประชาชนที่เดือดร้อนเก้าล้านคน
ก็จะได้เงินขนาดนี้คนละหนึ่งเดือนนะฮะ
คนเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วไอ้กลไกการเข้าการเยียวยาของรัฐบาลเนี่ย

รัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหน
อันนี้คือคำถามว่ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
นายกเขาตอบอย่างชัดเจนว่าวันนี้เขาเอาเงินมาจากหลายส่วน
ส่วนแรกเนี่ยการเจียดเงินงบประมาณแต่ละกระทรวง
แต่ละกระทรวงก็จะตัดออกมาเป็นร้อยละสิบร้อยละสิบร้อยละสิบ

แล้วก็จะต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งสภายังไม่เปิดพี่หนุ่ม สภาไปเปิดอีกทีเดือนหน้า อืม

ฮะ ห้ามรับเงินเดือนนะฮะ

ประเสริฐมากข่าวใส่ไข่ก็ต้องไปซื้อทำไม่ควรรับอะ
มันก็ไม่ควรรับไหมนะฮะอ้าวในขณะเดียวกัน
เขาก็บอกว่าส่วนที่สองเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อน
ที่พี่หนุ่มพูดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะที่ไปกู้เงิน
วันนี้เดี๋ยวประเทศไทยของเราจะต้องไปกู้เงินพี่
หนึ่งล้านล้านบาทหนึ่งล้านล้านบาทเพื่อมาเยียวยาทุกคนเนี่ย
ก็ต้องรอนะก็จะต้องเตรียมออกมันก็ต้องออกเป็นพระราชบัญญัติก่อน
เป็นพรบเงินกู้ก่อนหนึ่งล้านล้านบาทซึ่งมันก็ต้องเข้าสู่สภา
สภาเปิดเดือนหน้าสอสอจะกลับมาทำงานในสภากันเดือนหน้า
เพราะในสภาคุณก็ต้องถูกต้องไหมมันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดสภากันหรือเปล่า
สภาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปผ่านวุฒิสภาต่ออีกนะใช้เวลาหลายเดือน
แต่จะประมาณเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมที่สภาเปิดน่ะ

แต่ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าทางคลังเองก็ออกมาบอกว่า

มีสายป่านยาวถึงหกแสนล้าน ตอนนี้

อ๋อถ้าหกแสนละอ๋อหมายถึงว่าตอนนี้ต้องหยุดทุกอย่าง

มีหกแสนล้านที่จะสามารถที่จะจ่ายได้

รัฐบาลยอมรับว่า
เรามีแค่ตัวเลขในการเยียวยาประชาชน

จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
แต่ไม่มีเม็ดเงินที่แท้จริง

จำเป็นต้องออกกฎหมายมารองรับ
ในการนำมาใช้จ่ายเยียวยาประชาชน
ขอให้ประชาชนอย่าวิตกกังวล
รัฐบาลจะดูแลคนไทยอย่างดีที่สุด
เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ว่าจะได้ไหม ยังยังเขาจะถูกจัดแยกประเภท อีกหมวดหนึ่ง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

งั้นก็เป็นอย่างนี้ไง เพราะมันมีคนลงทะเบียนเกือบยี่สิบห้าล้านคนพี่ ตอนนี้ เอาจริงนะคนละเดือนเนี่ยรัฐบาลจ่ายได้แค่คนละ ใช่ ใช้อะ
เดือน ง่ายมากคุณจะมาถามผม

ว่าค่าไฟลดสามเปอร์เซ็นต์ จะยากคุณก็บริจาคไปสักสอง
สามล้าน คุณอย่าไปทำเป็นพูด หนุ่มหนุ่มคนละครึ่งกับฉันไหม ฉัน
คนละครึ่งกับฉันไหม ได้ถ้าคุณต้องการจะ แต่มีคนก็
แชร์กันนะว่าค่าไฟลดสามเปอร์เซ็นต์น่ะ เอาอย่างนี้
ปลาปลาวันนี้ปลาปลาคุณลงกันหรือยังเอาหม้อ
มิเตอร์คืนคุณหนุ่มลงป่ะลอกหม้อไฟฉันก็ยังไม่ลงมันลงหม้อ
ไฟปุ๊บคุณแค่พิมพ์เลขบัตรประชาชนคุณขึ้นไปเนี่ย
ตอนนี้ปลาปลาปลาปลาไอ้ท่อมิเตอร์ปลาปลาเขาก็คืนเงินที่มาเรามัดจำกันอยู่
แค่พิมพ์เข้าไปปุ๊บแต่ขนาดนี้ตอนนี้ปลาปลาล่ม
คุณแม่แล้วถ้าเงินไม่มีอย่างนี้แล้วเงินที่
ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะจะหายไหมแม่

เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ผู้สูงอายุก็ห้ามมาเอามาเอาอีกห้าพันบาท

ถ้าเกิดอายุแปดสิบขึ้นมาก็ได้วันละเดือนละพัน
แล้วติดต่อประกันสังคมตอนนี้ประกันสังคมติดต่อกันยังไง
นึกออกป่ะ เนี่ยจดก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทรถามคืนนี้แม่ โอ้โหตายยี่สิบนาทีแล้วพี่เหมียว
อะกัญชัย ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ เอา อีนี่ อะไรนะฮะ อะมาดูเรื่องของคนผู้ชายคนหนึ่งนะครับ คือเขาเนี่ยจะไปร้านสะดวกซื้อ ทำไม
ไปเซเว่นนั่นแหละปรากฏว่าพอจะเข้าไปเนี่ยก็จะมีการตรวจตรวจไอ้เขาเรียกอะไรตรวจวัด วัดอุณหภูมิร่างกาย
แต่ใครที่จะเดินเข้าไปเขาจำเป็นต้องใส่หน้ากาก แต่คนนี้ ถูกต้องเขาไม่ให้เข้านะ
ไอ้คนนี้ดูซะก่อน ปรากฏว่าเขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยและพยายามจะเข้าไป
ปรากฏว่าพนักงานร้านเขาก็ไม่ให้เข้ามันถุยน้ำลายใส่เขา นี่ดู
ตัวใหญ่มาก เอาอี นี่ไง เห็นไหมล่ะ ผมอยากจะให้หมาที่นอนข้างๆกัดมันมากเลย
จริง วันนี้ขนาดฉันเข้าไปเซเว่นเขาก็ไม่ให้เข้านะลืมเอาหน้ากากไปเออ ไม่ได้ไม่ได้ ตลาดก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากไปเนี่ยคุณต้องนอนอยู่กับตัวดำตรงนั้น
จริงเขาไม่ให้เข้าเซเว่นหน้าบ้านเคยซื้อของอยู่อย่างนี้ไม่ให้หนูเข้าพี่
ตัวนั้นก็ไม่ได้ใส่นอนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ไม่มีสิทธิ์เข้าไป ก็ไม่เข้าไง
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะคุณ คุณไม่เอาคุณ เถื่อน ล่าสุดตาคนนี้ถูกจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำรวจที่สพคูคศปฐุมธานีติดตามตัวลูกค้าคนดังกล่าวมาสอบสวน
หลังจากที่พนักงานขายของร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะฮะได้เข้าไปแจ้งความร้องทุกข์
กับทางด้านพันตรวจตรีธาราพงศ์ภูมิถิ่นเหวอ นี่นะฮะท่านเป็นสารวัตรสอบสวนนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าสาเหตุที่ชายคนดังกล่าวพ่นน้ำลายใส่พนักงาน
เนื่องจากไม่พอใจนะฮะที่ถูกพนักงานนั้นเตือนไม่ให้เข้าร้านเนื่องจากไม่ได้ใส่แมส
เสื้อดูเสื้อยืดเขา นี่ เขาใส่เสื้อเป็นเสื้อตำรวจนะเห็นไหมล่ะ
ไงอ่า สุรพงษ์นะครับ เอกสุรพงษ์ คุณจะไปเอ่ยนะเดี๋ยวเขา จับคุณฐานหมิ่นประมาท
ผมจะบอกให้คุณอย่ามาล่อซื้ออย่ามาเขียนนะคุณอังจี้
เนี่ยเขายิ้มอยู่ภายใต้หน้ากากนะผมเห็น ทำไมอะ

แต่ที่แน่ก็คือไปพ่นน้ำลายใส่

ว่าทางร้านเนี่ยไม่ให้เข้าพนักงานไม่ให้เข้า
ทีนี้ถ้าเกิดเข้าไปข้างในเนี่ยแน่นอนว่า
เกิดคุณไปไอไป จามหรือไปอะไรก็ตามแต่ อืม
แล้วละอองถ้าคุณเป็นเนี่ยถ้าคุณเป็นโควิดเนี่ย
หรือเข้าข่ายเนี่ย มันอาจจะไปติดตามพวกข้าวของในร้านได้
คนที่จะมาซื้อต่อไปเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้หยิบมา
แล้วไปขยี้ตรงขยี้ตาเขาอาจจะติดก็ได้

เพราะฉะนั้นเขาได้มีมาตรการมีการกันอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาบอกว่าไปไหนมาไหนให้ใส่หน้ากากอนามัย
แต่คุณไม่ใส่ไม่ได้แล้วถึงเวลาไม่พอใจ

น่าจะโดนข้อหานี้แหละ เหมือนกับ
หมิ่นประมาททำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้

เขาต้องให้ล้างแอลกอฮอล์
วัดไข้แล้วก็เขาทำแบบค่อนข้างจะแบบ

การทำอย่างนี้ทำให้สื่อที่เยอรมันบอกว่า

ประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีแอลกอฮอล์เยอะที่สุดตอนนี้ฮะ

ต้องใช้คำว่าล้างจนมือร้องขอชีวิต

มันอาจจะช่วยแบบว่าปอดเปิดเธอดีขึ้น

เอาวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะฮะ

ก็แถลงแล้วนะคะโฆษกสบคก็บอกว่าวันนี้
มีผู้ป่วยเพิ่มยืนยันเพิ่ม สามสิบ ราย

กระจายอยู่ในหกสิบแปดจังหวัดประเทศเรา
ประเทศเรามีกี่จังหวัดวะเจ็ดสิบหกใช่ไหม เจ็ดสิบเจ็ด

และเสียชีวิตเพิ่มสองรายค่ะ
รวมผู้ป่วยเสียชีวิตตอนนี้มาที่ สี่สิบสาม แล้ว

มีโรคเบาหวานโรคไตเรื้อรังมีความดันโลหิตสูง
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยที่ยืนยันว่าเป็นสมาชิกในบ้าน

ก็มีไข้มีอะไรก็ซื้อยารับประทานเอง

ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเชียงใหม่

แล้วก็ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งเดิม
แต่ว่ากลับมารักษาตัวที่บ้านด้วยจนวันที่สิบเจ็ด
อาการก็ไม่ดีขึ้นก็เลยเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิด
แล้วก็รู้วันที่สิบแปดนะคะมีอาการเหนื่อยหอบ

จากนั้นก็มาเสียชีวิตในวันที่ สิบสาม เมษา

ส่วนรายล่าสุดคือคนที่ สี่สิบสามเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ชายอายุ หกสิบ ปี
มีประวัติการเดินทางไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่อินโดนีเซีย

เดินทางกลับมาวันที่สองมีอาการไข้ปวดเมื่อย
แล้วก็ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา
จากนั้นก็ส่งตรวจหาเชื้อก็ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด
จากนั้นอาการก็ซุดลงเรื่อยแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่เมษาตามกันมาเลยนะฮะ
ส่วนที่ติดเชื้อนะคะสามสิบรายก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันสิบเก้าราย
คือตอนนี้ก็คือการติดจากคนที่เป็นอยู่แล้วสูงสุด
แล้วก็เป็นคนไทยที่กลับจากต่างประเทศหนึ่งรายไปสถานที่ชุมชนสองราย
ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศคือกลับมาจากสหรัฐและต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นหนึ่งราย
และอยู่ในการสอบสวนรอแหล่งเนี่ยติดเชื้อในเจ็ดรายนะฮะ
เอามาดูของโลกบ้างนะคะ
ก็ตอนนี้ก็แตะหลักสองล้านแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ก็เยอะอยู่ไม่อยากจะอ่านเลย
ตอนนี้นะคะเว็บไซต์ก็บอกว่าแตะหลักสองล้าน เสียชีวิตไป จะสองล้านแล้วพี่
ก่อนเข้ารายการ สองล้านกว่า แสน สองล้านหายไปสี่แสนนะฮะเสียชีวิตไปแสนสองหายสี่แสนแปด
ก็อ้างอิงข้อมูลเมื่อตอนสี่โมงครึ่งเนอะ
นี่แหละตอนนี้ก็ยังล้านเก้าอยู่
นี่ไม่ล่าสุดนะสองแล้วใช่ไหมสองล้านศูนย์สองศูนย์เนอะใช่ไหม

เพราะว่าอเมริกาตอนเช้าเขาจะรายงานประมาณที่เขาตอน
สูงสุดก็ตอนนี้อเมริกาก็นำโด่งเลยหกแสนคนติดแล้วก็ติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะเสียชีวิตไป สองหมื่นห้าพัน แล้ว
อันดับสองเป็นสเปนก็ชิงอิตาลีไปตอนนี้อิตาลีก็ก็นิ่งๆไม่ไม่ไม่มากขึ้นเท่าไหร่
แต่สเปนเนี่ยมากขึ้นเยอะมากเลยแล้วเสียชีวิตไป หมื่นแปดพัน นะ
ตอนนี้ผู้ที่ติดเชื้อรายแรกตอนตอนธันวาพวกเราจำได้ไหม
เราจะดูเลขหลักหมื่นกันนะ

ตอนนี้ย้ายฐานไปอยู่ที่อเมริกาและยุโรปไปแล้ว
เวลาสิบสองวันเนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งล้าน

บอกว่าออกไม่ได้เลยแล้วก็บอกว่าทุกอย่าง

ลุงก็ไม่ให้ออกแล้วว่าอยากจะกลับบ้านแบบหลัง
ปกติให้กลับเมืองไทยไม่ค่อยอยากกลับนะ

มันเสี่ยงอยากกลับบ้านแล้วขนาดเด็กสองคนอะ
ป่วยนี่คือเขาไม่ได้ไปรับเข้าไปอยู่โรงพยาบาล

ไม่ให้เข้าไปนะคุณกินนอนกินยาอยู่ที่บ้าน
ยกเว้นคุณหนักจริงถ้าไม่หนักเขาก็ไม่รับ

คุณต้องมีมีคุณคุยวีดีโอคอลก่อนด้วย

ไม่เจอคุณต้องคุยผ่านคอวีดีโอคอล

ถ้าเกิดมันเขาประเมินจากผ่านวีดีโอแล้วมันไม่ใช่

คือคือ ถ้าตรวจเนี่ยก็คือต้องใส่ใส่ไปในเว็บไซต์ว่าจะตรวจใช่ไหม ตายอยู่ที่บ้าน

แต่ว่าพอเป็นแล้วเนี่ยไม่มีที่พอให้ไปนอน

นี่แม่เอาทองไปขายได้ไหมคะ

อาจจะรวมตัวกันขอให้ปิดร้านด้วยนะฮะ

เนื่องจากว่า ตอนนี้คนไม่มีตังค์อยากเอาทองไปขายแล้วแม่
มันก็เลยเป็นไก่กับไข่ก็ยังปิดไม่ได้ไง

เงินห้าพันก็ยังไม่ได้เขาเอาทองไปตึงไว้ก่อนนะแม่

ถ้าสมมุติคุณซื้อไว้เมื่อประมาณต้นปีประมาณสักหมื่นแปด

วันนี้เมื่อเช้าฉันนั่งดูทั้งวันเลยเรื่องทองเนี่ย
ปรากฏว่าเราไปต่างจังหวัดก่อนอย่าไปพูดถึงเยาวราช

ยายโอไปช่วยผัวซื้อทองไหมฮะ เฟียสไง

ประกาศเลยบอกมีเงินที่จะรับซื้อ
ไม่ต้องรีบไปขาย เขาประกาศลงเลยตามที่คุณโอบอกเลย

ที่ร้านทองถึงขั้นบอกขอปิดน่ะ

ทองมันทะลุ
คือแพงกว่า สองหมื่นหกพัน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

หลังจากที่ราคาทองคำพุ่งสูง
บอกว่าสิ้นปีคุณจะเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดมา

เอ้ยรุดรุดรุดลูกน้องฉันกรุณาเอาทองมาคืนด้วยนะ

ใช่ไงคือเอาล่ะช่วงนี้นะฮะ
ในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ย
เจ้าของร้านเขาบอกว่าราคาทองเนี่ยมีราคาสูงขึ้นในขณะนี้

ทองกระดาษแต่คนไทยอย่างพวกเราจะชอบซื้อทองจริง

ทองสวิสนี่ถือว่าเป็นทองบริสุทธิ์ที่สุดนะครับ

แล้วก็ไม่สามารถส่งออกทองคำได้นะฮะ

เพราะสายการบินเนี่ยงดเที่ยวบินเกือบทุกไฟล์ในโลกนี้

สภาพคล่องในอุตสาหกรรมทองคำ
ในธุรกิจอุตสาหกรรมทองคำเนี่ยเอาง่ายแม้กระทั่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อเมริกาตอนนี้ ถึงขนาดโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศว่าอาจคนจะตกงานเกือบมหาศาลเนี่ยนะครับเขา
อเมริกาเนี่ยซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดผู้ค้าค้าทองคำ ใหญ่
อันดับต้นของโลกเนี่ยเป็นรายใหญ่ของโลกเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมวลมวลรวมเลยนะฮะ
ซึ่งทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในยามวิกฤตเราจะรู้กันอย่างนั้นว่าทองคำเนี่ย
มันจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในยามวิกฤตส่งผลให้ราคาตลาดโลกเนี่ยปรับตัวต่อเนื่องขึ้น
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราดูกันจริงคืออะไรรู้ไหมน้ำมันลงเห็นไหมน้ำมันน้ำมันเราไม่เคย
แต่เราก็ไม่ไปไหน เอาง่ายๆถ้าน้ำมันลงทองมันขึ้น ขึ้นขึ้นเออ สองอย่างนี้เขาจะสลับ
อันนี้คือแบบเวลาถ้าสมมุติใครเขาจะดูเขาดูกันอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วก็อยากจะพูดเลยว่าในรอบแปดปีครั้งหนึ่งทองมันเคยเกิดขึ้นไปสามหมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว

จริงดิจริงไม่ได้ เมื่อตอนสี่ศูนย์ราคาทองแต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้แพงขนาดนี้ไง
สามหมื่นเลย แต่อันนี้นะฮะขนาดเดียวกันวันนี้ราคาทองของตลาดโลกเนี่ย
มันปรับสูงสุดในรอบแปดปีนะฮะแปดปีราคาทองไทยก็ปรับตัวตามเอ่ยตามสภาพเศรษฐกิจไปด้วย
โชคดีอย่างคืออะไรมั้ยคนไทยมีค่านิยมที่ชอบเก็บทอง เออถูกต้องป่ะคนไทยมีค่านิยมที่เก็บทองยังพอมีอยู่
ใช่ยังมีทองอยู่ นะ เป็นรูปภัณฑ์มันก็ยังขายได้ จริง แต่เป็นรูปภัณฑ์นะ ทองแท่งก็มี เก็บทองแท่งก็มี
บางร้านเนี่ยต้องในที่สุดไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นว่าเมื่อก่อนโอเคล่ะคนไปขายกันวันนี้บางร้านนะ ร้านใหญ่ๆนะ อืม
เขาตัดสินใจว่าไงรู้ป่ะ ปิดร้านเลย ปิดร้าน ปิดร้านพี่ ไม่รู้ครับ อุ้ย มันรอ นาน ยาวนานไป แต่ยังยังฮั่วเซ่งเฮง มัน ไม่ปิดเนาะไม่ปิด
เพราะว่าติด บอกว่าวันเดียวสองร้อยล้านมีคนไปค่ะที่ต้องเอาเงินออกไป ถูกต่อล้านนะ ไม่รู้ทั้งระบบทั้งประเทศเท่าไหร่นะ
ตอนนี้หนึ่งติดขัดส่งทองตัดขายในเยาวราชก็ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้มันกลายเป็นผลกระทบในในเชิงลูกโซ่อะพี่

คุณแม่ถ้าอย่างนี้สมมุติว่าวันนี้ไปเยาวราชเอาทองไปขายไม่ได้แล้ว

ตอนนี้ณวันนี้โรงรับจำนำคืออะไรรู้ไหม

เราเห็นว่าโอเคนี่เป็นสวัสดิการของรัฐ

แล้วมันไม่มีลูกกงลูกเกิงเดี๋ยวนี้มันทันสมัย

เอาอะไรของพ่อไปขาย สมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ร้านทองก็โทรไปฟ้องย่าว่าหลานเอามาขายไงนั่นแหละ
วันนี้การซื้อขายทองเนี่ยซึ่งในส่วนส่วนของการจำนำทองเนี่ย
สามารถจำนำกับร้านได้ถ้าไม่ได้ซื้อขาดนะ
คุณสามารถจำนำกับร้านได้ดอกเบี้ยตอนนี้แค่เท่าไหร่ไหม
ร้อยละหนึ่งบาทหนุ่มสิบเอ็ดโมงช่องสามก็ไม่ได้ทำข่าวพวกนี้ให้อ่านเหรอ

ผมกำลังจะเข้าหน้ากากผ้าแล้ว เร็ว เออ นะแล้วก็เอาง่ายๆว่า
ถูกกว่าโรงรับจำนำนะฮะแต่ถ้าลูกค้านำทองมาขายก็ยังสามารถรับซื้อไว้ได้แต่จำนวนจะมีจำนวนจำกัดต่อวันตั้งแต่วันนี้นะ
เพราะผู้ที่สะสมทองคำเนี่ยเพื่อเกรงกำไรนำทองคำมาขายครั้งหนึ่ง

ทางร้านตั้งแต่วันนี้ทองคำขอจำกัดสิทธิ์ในการขายนะฮะ

นู่นฮะเราจะประหยัดเงินกับการสลากกินแบ่งรัฐบาล

อีกสองงวด แต่ยังซื้อได้ ทองขายไม่ได้ละ

ไม่มีวันนี้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนู่น
หลังสิบหกพฤษภาอาจจะอยากอาจจะทบทวนใหม่ด้วยซ้ำไป
วันนี้คือบอร์ดสลากกินแบ่งรัฐบาลเขามีมติแล้วนะฮะ
ในการเลื่อน ไม่มี ทำไมครับ
ออกรางวัลหนุ่มอย่าถามทำไมนะ
โมงกูเห็นมึงนั่งเล่าคอเป็นเอ็น
อีกระจกกั้นกลางของเธอ นึกออกป่ะ เกลียดคำว่า
เธอดัดจริตแล้วทำไมครับทำไมครับตอนเย็นมันเป็นอัลไซเมอร์หรือยังไงเหรอ
แล้วเขาก็ชวนคุยคนละ คนละคน

หวยอ่าน มันนั้นไม่ใช่ผม นะ

ไม่ใช่รายการนี้ไม่ใช่นางอยากจะนั่นอยากจะได้ค่าตัวนะ

นางไม่ใช่อยากจะมันนะโอ้ยไม่ได้อยากจะนั่นน่ะ
ดูสิก็ถึงบอกไงนางอยากจะมาปลดปล่อย

ทำไมสวัสดีครับอย่างนี้เหรอ?
บทจะไปก็ไปบทอยากจะพูดก็พูด

วันนี้นะฮะก็แน่นอนว่าเรามีการเลื่อน
งวดของวันที่สองพฤษภาคม

ปรากฏว่าที่จริงวันที่สิบหกเมษาจะต้องมีอันหนึ่งใช่ไหมฮะ

เลื่อนไปอีกทีนู้นน่ะสิบหกพฤษภาคม
คือวันนี้ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เปิดเผยถึงการออกรางวัลของสลาก
งวดหนึ่งเมษายนตามที่ได้มีการเปลี่ยนไป

เราจะไปลุ้นกันอีกทีนู้นน่ะสิบหกพฤษภาคม
ซึ่งเราหวังว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
เพราะว่าหากมีการออกรางวัลในวันที่สองพฤษภาคมเนี่ย

ในการซื้อขายสลากเสี่ยงการแพร่กระจาย

ใต้ความห่วงใยในเรื่องของการแพร่กระจายของเชื้อโรคเนี่ย
และผลกระทบที่เกิดขึ้นนะฮะ
กับประชาชนผู้ซื้อสลากแล้วก็ผู้ขายเนี่ย
จึงมีมติให้เปลี่ยนแปลงการออกรางวัลจากสองพฤษภาคม
ไปเป็นวันที่สิบหกพฤษภาคม
ก็เหมือนเดิมบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงไทยรัฐถ่ายทอดสดนะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของการจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ล่ะ
คนก็ถามอ้าวถ้าสมมุติมันอย่างนี้มันไม่เอาออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
กรรมการเขาได้มอบหมายให้สำนักงานไปศึกษาเพิ่มเติมก่อน

เฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กฎหมายมันยังไม่ครอบคลุมพี่

แล้วก็ผลกระทบต่อประชาชนผู้ซื้อผู้ค้าเดิม
ถ้าสมมุติไปขายออนไลน์ประชาชนจะตกงานขนาดไหนอะ

แต่คนจะตกงานกันขนาดไหนนะครับ
ก็ต้องไปศึกษาความเป็นไปได้ของทุกมิติเหมือนกันว่า

แม้กระทั่งคนพิกลพิการที่เขาขายอยู่เขาจะเอาเงินที่ไหนนะ
แล้วก็จะต้องเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไปอะไรอย่างนี้แหละ
ช่วงนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ไม่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใบ้เลย

แต่เขารออยู่นะรอพี่หนุ่มใส่ชุดไก่ไประบำอยู่นะ
ทำไมเอารอสิเดี๋ยวรอไปเลยเดี๋ยวไปรำชุดไก่เลย

ที่สารตะเคียนหรือสารเจ้าแม่ตะเคียน
พี่หนุ่มบอกว่าถ้าเกิดโควิดหายไปในสามเดือนเนี่ยพี่หนุ่มจะไปใส่ชุดไก่ระบำเลย

นี่ไงจะต้องอีกหนึ่งแรงถ้าคุณแม่ใส่ชุดนี้แน่นอนเลย
บ้าจะไปแต่งชุดไก่ทำไมแต่งชุดธรรมดาก็ปิ้นอยู่แล้ว
คือหายนี่คือเหมือนกับว่าคนติดไม่มีแล้วเป็นศูนย์เลยนะ

เออแบบประกาศมาว่านี่เป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ย

ก็ลงวันนี้ก็แค่สามสิบไงใช่ไหม

สรุปแล้วอ้ำกับพกเป็นอะไรกันคนถาม

คุณเต๋าทีวีภูเขาออกมาตอบแล้ว

เขาว่าไง เอาหนุ่ม ช่วงหน้าดิ

ก็บอกว่านอกจากที่ไอ้ที่พวกต้านไวรัสได้ ได้ใช่ไหม อืมอ้าวเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองเรื่องความ ขิงนี่ไง ต้มกินอยู่เนี่ย
สัมพันธ์เป็นอย่างมากสำหรับอ้ำพัชราภากับคุณพกคุณหนุ่ม
ประธานวงเนี่ยหลังทั้งคู่มีโมเมนต์หวานเนี่ย
ออกมาให้แฟนแฟนได้เห็นกันอยู่บ่อยบ่อยล่าสุดคุณเต๋าทีวีภู
เขาก็เปิดเผยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตอนนี้คือกลับมาคืนดี
กันแล้วนะไม่ได้กักเพื่อนในกลุ่มจะรู้กันหมด
ซึ่งอ้ำก็รักสุดท้ายก็ให้โอกาสได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง
เหมือนจะใจเย็นกว่าตอนที่เป็นสาวเยอะแล้วค่อยศึกษากันไป
นะจบแล้ว ทำไมถึงต้องให้แก้ไขตัวเองเขาไม่ได้ทำอะไร
เขาไม่ได้ทำอะไรกันผิดเนอะ เออ ก็ไม่ได้ทำอะไรกันผิดนี่เขาก็
เขาก็คุย กัน เออ เขา ก็เหมือนเดิมตลอด ก็เห็นลงไอจีตลอดเวลา
ก็ไม่เห็นจะต้องจูนเลย นาง ก็แค่งอนงอนกันไปนอนไปมัน ไม่เกี่ยวหรอก
คือก็ไม่คือก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนี่ อืม อืม
ก็ไม่ได้บอก ฉันว่าก็ดูหวานหวานเพียงแต่ไม่ได้พูดว่าเป็นแฟน
อ่าส่วนก้อยตูนมั่งหลังจากมีการขอแต่งงาน
ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็โอ้โหเฮะเลย ตอนนี้ก็แสดงความรักต่อกันในครอบครัว
ล่าสุดไปดูโพสต์ของก้อยนะฮะไปสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ของก้อย
สุขสันต์วันครอบครัวค่ะคุณก้อยเขาโพสต์อย่างนี้นะฮะ
จริงๆแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ที่ตอนนี้อยู่ออสเตรเลียก็ plan ตั้งแต่ต้นปีว่าจะกลับมาเยี่ยมปูปูปูกับย่าย่าช่วงสงกรานต์
เด็กๆตื่นเต้นจะได้กลับมาเมืองไทยมากแต่ช่วงแต่ด้วยสถานการณ์ทั้งหมด
เราต้องยอมและคอยส่งกำลังใจให้กันและกัน ก้อยกราบพ่อแม่ให้เผื่อ
แล้วนะพี่กุ้งอีกไม่นานจะได้เจอกันอยู่ทางรักษาตัวดีๆนะ
ฝากกอดหลานแน่นๆทั้งคู่เลยคิดถึงมากมีปลอด้วย
เลื่อนไปเจอโปสการ์ดที่เมอร์ชื่อนี้เหรอวะกับเหมยส่งมาจากซิดนีย์
ส่วนเหมยไม่แน่ใจว่าวาดรูปอะไรแต่ก้อยสงสัยว่าคล้ายๆเชื้อโควิด
ฮ่าฮ่าฮ่านางบอกว่าวาดเอลซ่าและน้ำแข็งให้ลุงตูน
ตรงไหนคือเอลซ่านะคุณก้อยก็ถามตรงไหนคือเอลซ่าน่ะ
เขามีข่าวอัปเดตออกมานะตอนนี้เขาบอกว่าทางโฆษกรัฐบาลออกมาแจง
บอกว่าท่านนายกชี้แจงขั้นตอนไม่ได้หมายถึงการจ่ายเยียวยาเพียงเดือนเดียว

บอกว่าการกรณีที่การนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเงินงบประมาณการช่วยเหลือเยียวยา
ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ระบุว่ารัฐบาลนั้นมีเงินช่วยเหลือนะครับ
เพียง เดือน เดียวนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย เดือนเดียว
หมายถึงช่วงเดือนแรกรัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้กับทางผู้ได้รับผลกระทบ
โดยใช้เงินจากงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปพลางๆก่อน
ซึ่งเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้นยังเตรียมเอาไว้เพื่อนำไปใช้ตามแผนงานที่วางไว้ในส่วนอื่นๆอีกด้วย

อาจจะต้องกลับไปคุยกันให้เรียบร้อยก่อน
ก็นายกเป็นคนพูดเองแล้วจะให้คิดว่ายังไงอะ
คือทางทางตอนนี้มีออกมาอีกแล้วข่าว

คุณอยู่ข้างในฉันมีกฎพ่อฉันกับพ่อฉันห้ามคุยเรื่อง

กันจริงจริงอ้าวหนุ่ม ดาราแห่สง อะไรอีกล่ะ

เออ เออ ดาราแห่สงสารหลังเห็นป้าเสื้อเหลืองปล่อยโฮถูกปัดตก
เราไม่ทิ้งกันไปดูนี่อะ เดี๋ยวเมื่อวานเรามีแล้วนี่นะ
จะไม่มึงงดก่อตลาด หลานก็ต้องกินนมอีแค่บัตรคนจนเดือนละ
สามร้อย เด็กเดือนละหกร้อยประทังชีวิตได้ไหม ไม่ได้
ไปคอมเมนต์ประกาศตามหาคุณป้าท่านนี้นะครับโดยระบุว่ามีเบอร์ติดต่อคุณป้าไหมคะ
รบกวนช่วยหาให้หน่อยคุณโหน่งช่าก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันบอกร้องไห้ตามป้าเลยเรา
อยู่ที่ไหนครับป้าผมจะโอนไปให้นะครับมาเอากับผมครับป้าห้าพัน
นอกจากนี้นะครับยังมีดาราอีกหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยคำสงสารคุณป้าเสื้อเหลือง
เนี่ยนะฮะคือคุณป้าเนี่ยก็เดินทางไปที่กระทรวงการคลังนะครับ
เพื่อเรียกร้องนะฮะว่าตัวเองนั้นถูกปัดตกนะครับ

มีทั้งเด็กมีทั้งแบบคนที่บ้านเนี่ยที่ลำบากลำบลนะฮะ

ก็เอาจริงคือเดี๋ยวมันจะมีอีกเยอะที่น่าสงสารกว่านี้อะไรอย่างนี้
บางคนก็บอกว่าไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินถึงขนาดแบบ
ว่าเฮ้ยฉันเห็นมิคทองระยะป่ะ

ทำโครงการแบบแบบปันนมให้กับคนที่ไม่มี
เด็กบางคนไม่มีนมกินตอนเนี้ยอืมเด็กน้อยอะ เออแล้วเดี๋ยวจะเอาเราจะไป
คนที่ชื่อมิคทองระยะใช่ไหมเธอ
ฉันว่าเห็นไอจีเขาเออชื่นอนุโมทนากับน้อง

หน่อยเอ้ามา มา เออคุณอ้วนเด่นคุณอวด ฮะ อีอ้วนเหรอ ไหนไหนไหน
นี่นะ อืมนี่มัน แผนที่อเมซอนหรือไงวะเนี่ยดูม้าได้ ไหมม้ามีไหมม้าม้า
ม้าทำอะไรเธอ ม้าออกมาใส่ชุดขาวๆอีกแล้วไง โชว์อีกแล้วไง ขายโคซอง
ขอคู่กันขอคู่ มีไหมมีไหม ขอดูหน่อย อยากให้ เด่นคุณเขาทำอะไร
มดดำแค่นี้ให้ดูแค่นี้ เขามาโชว์ว่าเขาซิกแพคแน่นขนาดไหน
อะไรอย่างเงี้ย ส่วนของคุณม้าออนภาก็โชว์เหมือนกัน
โชว์อะไร วันนี้รีวิวรีวิว ดูความสวยคุณแม่ก่อนค่ะนี่มาแล้วค่ะ
ให้ให้ดูอะกล้องไปจับหน่อยไป นางเต้นทุกวันเลยนางเป็นอะไรนางเต้น
รีวิวอาหาร นี่ นี่ นี่ เห็นไหมล่ะ รีวิวอาหาร นี่สโลตัวเอง สวยไหม
นางรีวิว ทำไมอะ แต่นางไม่ได้ห่วงใครเลย ว่าจะต้องเสียอาหารออกจากท้อง
หลายคนเพิ่งทานข้าวเข้าไปแล้ว เนี่ยนะ หลายคนพยายาม
อย่าทำอย่างนี้ ใช่ไหมคนยกมือไหว้ไหมเธอ
วันนี้ก็ลำบากในการนอนไม่หลับอยู่แล้ว คนยกมือไหว้นางไหม
ยกมือไหว้บอกคืนนี้กูไม่หลับอีกแล้ว ทำไม
ทำไมต้องตามมาหลอกมาหลอนกันตอนหัวค่ำ นี่ อ่า
ทำไมนางกล้าทำอะ ก็นั่นน่ะสิอันนี้เป็นคำถาม
นั่นแหละไปหลอกนาง เดี๋ยวให้คุณมิ้วกับคุณภาคภูมิเห็นหน่อย
เผื่อจะอ่านข่าวไม่ออก โอเค ไปแล้ว เอาวสารอาหารค่ำ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ